มีสองคนร้ายขี่รถ

เข้ามาจี้ชิงทรัพย์แม่ค้าร้านขายของชำนะครับ

กแล้วก็หลบหนีไปได้อย่างลอยนวลด้วย
ตำรวจเตือนใจว่าอย่าใส่เครื่องประดับ
ในการล่อตาล่อใจคนร้ายเลยนะครับ
โดยตำรวจสพศิเกาจังหวัดตรัง

พบผู้เสียหายทราบชื่อคือนางอติยาหัดชิ้น
แม่ค้าร้านขายของชำหมู่สี่ตำบลนาเมืองเพชร

โดยผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะครับว่าขณะนั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์

แล้วก็ลงจากรถใช้ปืนจี้ผู้สำเนียงใต้
บอกให้ปลดสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือแหวน
รวมน้ำหนักสองบาทเงินสดอีก สองพัน บาทส่งให้
แล้วก็ด้วยความกลัวนะครับกลัวว่าจะถูกทำร้าย
ก็เลยปลดทรัพย์สินไปให้ก่อนที่สองคนร้าย

ทำทีไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
สบอากาศก็เลยได้ลงมือนะครับ
ด้านตำรวจได้ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อค้าแม่ค้า

ตาล่อใจคนร้ายมากจนเกินไป
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่
และก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุลักษณะเดียวกันนี้
กับผู้เสียหายในพื้นที่ของกันตังมาแล้วด้วยนะครับ